สนองนโยบายรัฐยุค สี่จุดศูนย์
จัดทำแอปพลิเคชันขายแพ็คเกจทัวร์

ถือว่าเป็นการปรับตัวในการใช้เทคโนโลยี
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากครับ
โดยนางสาวนัทวลัยเนียนขาวกรรมการผู้จัดการ

โดยจะนำร่องใช้กับตัวแทนทัวร์

เชื่อว่าการยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปี
และการใช้คะแนนสะสมจากการใช้จ่ายมาเป็นส่วนลด

ก็จะช่วยจูงใจให้เกิดการใช้ได้นะครับ
จากนั้นจึงจะเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไป